เอามาดูสาวคนนี้กันบ้างดีกว่าค่ะ
ยายาอุรัสยาบอกเลยว่าปีนี้
ดิฉันยกให้เป็นปีของยายาเหมือนกันนะคะ
บทบาทในละครที่มีการพลิกจาก
นางเอกเป็นนางเอกแสนดี
เป็นนางเอกที่แซ่บขึ้นนะคะ

และที่สำคัญร้องเล่นเต้นร้องเพลง
กลายเป็นเพลงฮิตติดปากกันทั่วบ้านทั่วเมือง

เรียกได้ว่ายาย่าเอาอยู่ทุกด้านจริง
ล่าสุดก็มีเรื่องให้ต้องร้องว้าวอีกแล้วค่ะ
เมื่อเจ้าตัวได้รับเชิญจากแบรนด์หรูระดับโลกเลย
อย่างหลุยวิตองค่ะในฐานะเซลปจากประเทศไทยนะคะ
กรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่นค่ะ
ยายาได้เหินฟ้าไปร่วมงานนี้ตั้งแต่วันที่ สิบสอง พฤษภาคมที่ผ่านมานะคะ
แล้วก็นอกจากจะบินไปร่วมชมแฟชั่นโชว์ครั้งนี้แล้ว
เจ้าตัวเนี่ยยังต้องได้ร่วมถ่ายแบบกับปกนิตยสารอะไรรู้ไหมคุณ
เป็นนิตยสารที่ดาราเซเรปรวมไปถึงศิลปินหน้าใหม่
หรือว่าศิลปินรุ่นใหญ่ต่างอยากจะขึ้นปกนะฮะ
ยายากำลังจะได้ขึ้นนั่นเองค่ะ
เห็นภาพแล้วบอกเลยนะครับคุณว่ายาย่าไปได้ดีกับสายแฟชั่นมากค่ะ
มีบุคคลในแวดวงแฟชั่นเผยว่ายาย่าเนี่ยก็เป็นอีกคนนึงนะ
ที่สามารถเป็นตัวแทนของประเทศไทย
ร่วมเดินพรมแดงที่เมืองคานแทนสาวชมพู่อารยาในอนาคตได้อีกด้วยค่ะ
อาจจะด้วยหน้าตาที่อินเตอร์นะคะมีการลุกครึ่งนิดนึงนะคะคุณ
ก็ถือว่าสวยงามตามฉบับสาวน้อยหน้าใสอย่างยายานะคะปรับลุคไหนก็ดีไปหมดค่ะ